คุณผู้ชมคะมาดูคดีฆาตกรรมปริศนานี้กันหน่อยนะคะ
มีแม่ค้าขายสเต็กคนหนึ่งอยู่ที่นนทบุรีค่ะ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยสามีไปรับตัวมาแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
เสร็จปุ๊บเพื่อนบ้านก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมประตูบ้านแง้มไว้เหมือนมันอ้าอยู่
เปิดเข้าไปดูโอ้โห พบว่าแม่ค้าคนนี้นอนตายกลายเป็นศพไปแล้วนะคะ
แล้วตามตัวนะทั้งแขนทั้งขาทั้งตัวมีบาดแผลพลุพองไปหมดเลย
เหมือนถูกไฟฟ้าช็อตหลายจุดนะคะ
จุดที่พบศพลักษณะบ้านเนี่ยเป็นทาวน์โฮมสองชั้น
อยู่ในหมู่บ้านพื้นที่หมู่ห้าในตำบลลำโพอำเภอบางบัวทอง
ผู้ตายก็คือนางสาวพัชราธงสวัสดิ์อายุสี่สิบปีนะคะ
เป็นทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นแม่ค้าขายสเต็ก
มีบาดแผลผู้พองตามแขนขาและลำตัวหลายจุดเลยค่ะ
วินิจฉัยเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้ว
และอย่างที่บอกว่าคนที่พบศพคือเพื่อนบ้านนะคะ
นางสาวสุวิมลทงสวัสดิ์น้องสาวผู้ตายบอกว่า
ก่อนหน้านี้พี่สาวอาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับ
นายมงคลเสือเดชสามีแล้วก็หลานอีกสองคนค่ะ
ล่าสุดเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
พี่เขยเนี่ยไปรับพี่สาวที่บ้านแม่
แถวภาษีเจริญกรุงเทพกลับมาที่บ้านหลังนี้
หลังจากนั้นแหละค่ะที่ไม่มีใครติดต่อพี่สาวได้อีกเลย
กระทั่งห้าทุ่มคืนวันจันทร์ค่ะ
พ่อสามีของผู้ตายมาที่บ้าน
พ่อตาของผู้ตายมาที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าเห็นพี่สาวนอนอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็กลับไปครับตัวเธอก็งงงเหมือนกันนะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้แปลกใจอะไรอาจจะนอนเล่นหรือเปล่าอยู่หน้าบ้าน

เพื่อนบ้านโทรมาแจ้งบอกว่าโอ้ที่นอนนอนเป็นศพอยู่หน้าบ้าน
ตำรวจก็เลยไปสอบปากคำญาติผู้ตายแล้วก็เพื่อนบ้านเอาไว้นะคะ
สันนิษฐานเบื้องต้นว่านางสาวพัชรา
น่าจะเสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อต
เดี๋ยวจะต้องติดตามตัวนายมงคลซึ่งเป็นสามีมาสอบปากคำอีกครั้ง
เพราะว่ามีการตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ยนายมงคลคนนี้เนี่ย
มีหมายจับคดีพยายามฆ่าของนครบานอยู่ด้วย
และกำลังอยู่ระหว่างหลบหนีด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพนางสาวพัชราไปชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ
เพื่อจะหาสาเหตุของการเสียชีวิตอย่างละเอียดต่อไปค่ะ